สีสันค่ะจัดให้หน่อยค่ะคนนี้คุณผู้ชมจะไปพาไปดูนะคะ
คุณแจ๊คแฟนฉันค่ะวีดีโอคอลคุยกับอาโน๊ตเชิญยิ้ม
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะ
คุยไปพูดไปปรากฏมันมีกระจกด้านหลัง
ยังไงล่ะแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เรียกว่านะคะโอ้โหเรียกเสียงฮากันทั้งวงการจริงนะคะ
เหมือนเขาโชว์ตอนในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันเลยนะ
คืออาโน๊ตเชิญยิ้มเขาวีดีโอคอลหาตลกรุ่นหลานนะคะ

แต่ปรากฏว่ามันมีกระจกด้านหลังมันเห็นก้น

เอามาแชร์ให้คนแบบโอ้โหชาวเน็ต

แคปมาลงไอจีนะคุณผู้ชมเขียนแคปชั่นแบบนี้เลย

มึงอาบน้ำให้เสร็จก่อนแล้วรับสายก็ได้

เท่านี้ยังไม่พอคุณผู้ชมภาพเดียวค่ะ

ลงรูปแบบนี้ส่งกำลังใจให้แจ๊คด้วยในวันกักตัว
พี่เจเจตรินก็มานะคะ
บอกว่าหัวเราะน้ำตาจะไหลแล้ว

บอกว่าตูดเหี่ยมาก

พี่ศรีศิวาต่างเข้ามาค้ามเต็มไปหมดนะคะ
บุญตากันไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ
เอาจริงอันนี้คุณแจ๊คเขาเต็มใจนะ
ลงให้เองเลยไม่ได้มีใครแกล้งเขาเนาะ ผู้ใหญ่ในวงการก็เอ็นดูแหละ
ออกมาโพสต์ซ้ำแบบนี้เราก็ติดตามเหมือนกันนะแจ๊คสุดยอดไปเลย